จะพาคุณผู้ชมไปดูงานประกวดงานหนึ่งที่บอกเลยว่า
คุณชนะต้องถูกอกถูกใจแน่นอน

ประกวดนางงามสาวงาม
บอกเลยนะคะว่างานประกวดนี้จัดแน่นจัดใหญ่จัดเต็มนะคะ
มาแบบเนื้อเน้นดูกันไปแบบสามมิติหกมิติกันไปเลย
เป็นนางงามรุ่นใหญ่ไฟกระพริบค่ะ
อยากรู้ใช่ไหมบอกได้ว่าถูกใจคุณแน่นอน

เดี๋ยวเล่าให้ฟังเลยก็แล้วกันคุณดูของรางวัลที่จะได้ก่อน
เป็นมงกุฎเพชรนี่นะคะ
แล้วผู้เข้าประกวดแต่ละคนเป็นยังไง

บางคนใส่ชุดแบบว่าชุดนอนมาเลย
ชุดนอนมาเลยมาลงทะเบียนค่ะคุณ
ต้องมาลงทะเบียนกันก่อนเห็นไหมบรรยากาศตั้งแต่ช่วงลงทะเบียนกันเลยนะคะ
อย่างที่บอกไปคุณผู้ชมว่านี่คือการประกวดนางงามรุ่นใหญ่
หรือธิดาช้างเมืองนนท์
แล้วเขาเพิ่งจัดประกวดกันไปแบบสดร้อนเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองนะ

โอ้โห นางงามแน่นเต็มห้างไปหมดเลยค่ะคุณ
งานนี้นะคะงานประกวดธิดาช้างเมืองนนท์ครั้งนี้
มีสาวรุ่นใหญ่ทั้งสาวแท้สาวเทียมสาวสอง
ที่มีความสวยรูปร่างอวบอ้วนน่ารัก
มีน้ำหนักกำลังดีอยู่ที่แปดสิบห้ากิโลกรัมขึ้นไป

ใช่แล้วค่ะจะต้องมีน้ำหนักตั้งแต่แปดสิบห้ากิโลกรัมขึ้นไป
และที่สำคัญนะคะงานนี้เขาไม่ได้จำกัดความงามและอายุ
แปลว่าทุกคนที่มีความสวยพร้อมมีความมั่นใจในรูปร่างของตัวเอง
มีความคิดว่าเรามีจุดเด่นเรามีความสามารถไปประกวดกันได้เลย
แล้วก็มีสาวรุ่นใหญ่มาลงทะเบียนอย่างที่คุณเห็นยืนต่อแถวกัน
ทั้งชุดนอนชุดนั่งชุดเดินชุดยืนชุดราตรีมาหมดเลยค่ะ

พอผู้เข้าแข่งขันเตรียมตัวกันเสร็จเรียบร้อย
ถึงเวลาของการแต่งหน้าเตรียมประกวดบนเวทีกันแล้วจ้า นะคะ
การประกวดของเราในครั้งนี้มีรางวัลเยอะแยะมากมายเลยนะคุณผู้ชม

ช้างอะไรนะ ชื่อรางวัลช้างเผือก ช้างเผือกโซเชียล

ใช่อันนี้ก็เป็นรางวัล Miss Heavyweight
ก็คือรางวัลใหญ่สุดไง

แล้วก็มีรางวัลคนสวยเมืองนนท์

อันนี้ต้องเคลียร์อีกแล้วไอยาลาล่าเริงนี่ยังไง

ดีนะคะเป็นไอยาราที่ยิ้มทั้งวัน
และก็รางวัลขวัญใจประชาชนนั่นเอง
ดิฉันชื่นชอบชื่อรางวัลของเขาแต่ละรางวัลมากเลยนะ
มันบ่งบอกความเป็นสัญลักษณ์ของการประกวดธิดาช้างได้เป็นอย่างดีมาก

เขามีการประกวดแบ่งเป็นสามรอบด้วยกันนะคะ
รอบแรกก็จะทำการคัดเลือกไปเรื่อยเลย

จะต้องมาประชันกันแบบดุเดือดมากเลย

ช่วงเวลาสำคัญก็คือการตอบคำถามชิงไหวชิงพริบ
ตอบคำถามได้เด็ดขาดขนาดไหน
นี่มีสิทธิ์ลุ้นมงกันไปเลย
เดี๋ยวไปดูภาพบรรยากาศการตอบคำถามกันค่ะ
คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำที่ว่า
คนอ้วนคือตัวตลก

เราไม่สามารถไปห้ามความคิดใครได้นะคะ
เราทำได้เพียงแต่แสดงให้เขาเห็นค่ะ
ว่าเรานั้นไม่ใช่ตัวตลก
ไม่ว่าจะเป็นคนอ้วนหรือว่าคนผอมนะคะ

เรานะคะสามารถที่จะแสดงให้เขาเห็นว่า
เรานั้นเป็นคนอ้วนที่มีศักยภาพได้ค่ะ
ศักยภาพในในที่นี้นะคะ
คือความสามารถที่เรามีอยู่นั่นแหละค่ะ
แสดงออกไปให้คนเขาเห็นอย่างเต็มที่
และเขาก็จะได้ไม่มองคนอ้วนว่าเป็นคนตลกอีกต่อไปค่ะ

คุณมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำที่ว่า
สำหรับคำตอบด้วยเป็นยังไงคุณ
คำถามเนี่ยเหมือนจะง่ายแต่ยากเหมือนกันนะ
แล้วเขาตอบได้ดีน่าประทับใจมากเลยนะ
ใช่เรียกได้ว่าเป็นการชิงไหวชิงพลิบแหละช่วงเวลาสำคัญนี้
ก่อนที่จะประกาศว่าใครจะเป็นผู้ชนะการประกวดธิดาช้างเมืองนนท์

น้องคนนี้นี่แหละค่ะคุณธัญพัฒน์ระกาศนั่นเอง
สวยไหมล่ะคุณ สวยหวานมาก สวยหวานมากเลย
ไหวพลิบดีตอบคำถามดีนะคะยินดีกับน้องเขาด้วยนะคะ
คุณชนะค่ะดิฉันไม่ได้ให้คุณมาดูแล้วก็นั่งอมยิ้ม

อยากจะแบบถ่ายรูป บอกเลยว่าวันนี้
เฮ้ย มาเหรอ ดิฉันเชิญน้องเขามาในรายการด้วยนะคะต้อนรับธิดาช้างเมืองนนท์ของเราเลยค่ะ ชมเอ่ยชมงามอารามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร พา

ให้น้องแนะนำตัวก่อนนะคะ ได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นายธัญพัฒน์
ละกาดค่ะ อายุ ยี่สิบสาม ปีค่ะ น้ำหนัก
กิโลจากจังหวัดสมุทรปราการค่ะ

เป็นค่ะ ใช่ค่ะ ไม่ผิดค่ะ นาย เดี๋ยวนะ พูดผิดหรือเปล่า นาย
นาย นาย น้องขา อ๋อเหรอ น้องสวยมาก
เหมือนผู้หญิงมาก ขอบคุณค่ะ คือการประกวดนี่
เขาก็ไม่ได้จำกัดเพศถูกไหม ใช่ค่ะ มีทั้งสาวแท้สาวเทียม

งั้นต้องพูดถึงหน่อยแล้วกันว่าการประกวดธิดาช้างที่เมืองนนท์เนี่ย
ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยนะ ใช่ค่ะเพราะว่าการ
การประกวดธิดาช้างเมืองนนท์เนี่ยนะคะเป็นการเอ่อ
ประกวดครั้งแรกเลยค่ะ โดยห้างสรรพสินค้า
ก็คืออยากให้เป็นการประกวดประจำจังหวัดแล้วก็
จะประกวดทุกๆปีต่อจากนี้ค่ะ

เลยนะคะ เมื่อกี้น้องบอกว่าน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ

ดูสวยเอาจริงดูสวย
คือเราสวยในแบบของเราอะใช่ไหม
คืออะไรที่เป็นแรงบันดาลใจที่ทำให้น้อง

ค่ะก็คือเหมือนเราก็เห็นว่า

เพราะว่าการเอาจริงการประกวดสาวอ้วน

ก็คือพอเราเห็นว่าทางห้างสรรพสินค้า

ใช่ ดีงาม
คิดว่าตัวเราเนี่ยมีจุดเด่นอะไร
มีข้อดีอะไรที่จะชนะใจกรรมการได้
ค่ะก็น่า น่าจะเป็นอ่า

ใช่ค่ะ ใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ดูสด
น่าจะเป็นในการตอบคำถาม

ดูเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ในปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อใช่

เหตุการณ์บ้านเมืองต่างเขามีอะไร
ทำการบ้านมาอย่างดีเมื่อสักครู่คำถาม

ถามว่าคุณคิดคิดเห็นอย่างไร

เป็นตัวตลก ซึ่งน้องตอบได้ดีมาก

คนที่มีรูปร่างอ้วนอันนี้ก็พูดกันตรง

บูลลี่เขาเรียกว่ามีกระแสบูลลี่กันเยอะ

ในชีวิตจริงเราเคยเจอไหม
จริงก็มีบ้างค่ะเวลาเดินไปไหน

ใช่ค่ะก็อย่างแรกเลยก็การประกวดใช่ไหมคะ
เราก็ต้องเตรียมตัวเรื่องความสวยความงามเป็นอันดับแรก

ใช่แล้วก็เหมือนเราต้องดูเหตุการณ์บ้านเมือง
ในตอนนี้ด้วยว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
เขาเตรียมตัวมาอย่างดีเลยสองอย่างเลย
แล้วตอนที่รู้ว่าตัวเองได้ตำแหน่งค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างตื่นเต้นไหมมงลงเราแล้วนะ
ใช่ตื่นเต้นมากเพราะว่าเราก็เหมือนเพื่อนๆผู้เข้าประกวดทุกคนเนี่ยค่ะ
ทุกคนก็เหมือนแบบทำเต็มที่ทุกคนก็เตรียมตัวมาดีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็คิดว่าเราก็เตรียมตัวมาอย่างดีแล้วเราก็ทำเต็มที่
เราก็เลยแบบรู้สึกดีใจที่เราได้ตำแหน่งนี้มา
ตอนแรกคิดไหมว่าตัวเองจะได้ตำแหน่ง
ก็ตอนแรกไม่คิดเพราะตอนนั้นเอาจริงตอนนั้นคือรู้สึกตื่นเต้นเหมือนกัน
ใช่แล้วก็เราก็คิดว่าแบบอุ๊ยเรากลัวจะทำไม่ดีหรือเปล่า
แต่ว่าเราก็ทำให้มันดีที่สุดในตรงนั้นนะคะ
เรียกว่าผู้เข้าประกวดแต่ละคนก็ตั้งใจนะ
ตัวเองมาเป็นอย่างดีเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ทำอย่างสุดความสามารถแหละ
แล้วก็รางวัลนี้ก็เหมาะกับผู้ที่เหมาะสมด้วยจริง
เอาอย่างนี้ละกัน โอ้โห เลย
ความแบบตื่นเต้นยังคลุกกุ่นอยู่เพราะเพิ่งปรากฏไปเมื่อวันเสาร์นี้
แต่บอกเผื่อไปแล้วกันปีหน้าเขาน่าจะจัดอีกแหละ

แน่นอนคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจไม่ว่าจะเป็นสาวแท้สาวเทียม
ถ้าอยากจะมาประกวดแบบน้องจีจี้บ้างมีคำแนะนำยังไงคะ ค่ะก็
นะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะ สาวๆนะคะ สาวแท้สาวเทียมสาวอวบทุกๆคนนะคะ
ก็ถ้าเรานะคะมองหาโอกาสที่จะแสดงศักยศักยภาพของเรานะคะ ให้เขาเห็นนะคะ เวทีนี้เลยค่ะ
ธิดาช้างเมืองนนท์ค่ะ ยังไงก็อย่าลืมมาประกวดกันในปีหน้ามีแน่นอน ค่ะ

มีปรากฏผู้ชายไหม
ธิดาช้างมีเทพบุตรช้าง เทพบุตรช้างเผือกมีไหม คุณก็งานนี้เขาไม่ได้จำกัดเพศไงคุณก็สามารถแต่งตัวสวยๆไปประกวดได้
คุณก็บอกว่าผมคือนายชนะแบบนี้เขาก็ไม่ว่าหรอก
ลองดูคุณเผื่อเป็นไอเดียสำหรับใครที่สนใจเนาะ
คิดว่าตัวเองใครที่คิดว่าตัวเองมีความอ้วนอย่ามองว่าตัวเองไม่สวยนะ
เพราะว่าความสวยของเรามันมีหลากหลายรูปแบบมันมีหลากหลายมุมมอง
เพราะฉะนั้นแล้วเราอ้วนไม่ได้แปลว่าเราไม่สวยเราสวยในแบบของเราเราสวยที่ใจของเรา

เนี่ยอยากจะรู้ว่าหลังจากนี้ไปต้องไปปฏิบัติภารกิจธิดาช้างยังไงที่ไหนบ้าง
ค่ะก็แน่นอนค่ะเราก็ต้องเหมือนเดินทางค่ะไปประชาสัมพันธ์ใช่ให้กับการประกวดในครั้งนี้ค่ะ
เพื่อที่จะอยากให้ สาวอ้วนเนี่ยค่ะ เหมือนได้กำลังใจแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะมาประกวด

ดูน้องจีจี้เป็นตัวอย่างนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่มีความมุ่งมั่นนะ
อยากให้มั่นใจแล้วก็มีความคิดบวกเหมือนน้องจีจี้ด้วยวันนี้ขอบคุณน้องจีจี้
ขอบคุณครับคุณจีจี้ครับ
คุณผู้ชมครับเนี่ยยังไม่หมดเท่านี้นะช่วงหน้าช่วงหน้าคุณผู้ชมครับ
ยังมีให้ได้ติดตามกันอีกเรื่องราวดีๆยังมีอีกเยอะติดตามกันในช่วงหน้าครับ
สักครู่ค่ะ